ธนาคารแห่งประเทศไทยได้แถลงตัวเลขเศรษฐกิจของปีนี้นะคะ
ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าต้องจับตาดูเรื่องของการท่องเที่ยวณขณะนี้ค่ะ
จำนวนนักท่องเที่ยวอาจจะน้อยกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ
ส่วนเรื่องของการส่งออกถือว่าขยายตัวต่อเนื่อง สอง เดือน
คาดว่าไตรมาสสามนี้เรื่องของเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นค่ะ
ทิศทางการส่งออกที่ขยายตัวได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องกลายเป็นแรงส่งนะคะ
ที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยคาดว่าเศรษฐกิจในไตรมาสสามและทั้งปีนี้จะปรับตัวดีขึ้น
และช่วยชดเชยรายได้จากการท่องเที่ยวที่อาจจะซบเซาในช่วงไตรมาสสี่
นางรุ่งมลิกมาศผู้มนุยการสำนักเศรษฐกิจการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
บอกว่าเศรษฐกิจไทยในไตรมาสสามปีนี้ยังคงขยายตัว
แต่ชะลอตัวลงจากไตรมาสสองที่ขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดห้า
เป็นผลจากมูลค่าการส่งออกที่มีทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงสองเดือนหลัง
โดยขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดห้า ค่ะ ส่งผลให้การส่งออกไตรมาส สาม ขยายตัวได้เล็กน้อย
จากที่ติดลบต่อเนื่องตั้งแต่ไตรมาสแรกปีที่แล้ว
และทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยปรับมุมมองการเติบโตเศรษฐกิจของไทยไตรมาสสุดท้ายของปี

นอกจากนี้ยังได้รับแรงขับเคลื่อนจากการใช้จ่ายของภาครัฐที่ขยายตัวได้ดีอย่างต่อเนื่อง
ในส่วนของงบประจำและงบลงทุน
ประกอบกับมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง
ก็ช่วยกระตุ้นการบริโภคในประเทศได้ด้วยค่ะ
แต่ยังคงต้องติดตามแนวโน้มภาคการท่องเที่ยวในไตรมาสสี่อย่างใกล้ชิด
เพราะว่ายอมรับค่ะว่ากิจกรรมบางส่วนอาจซบเซาลงบ้างในบางภาคอุตสาหกรรม
รวมทั้งยังต้องประเมินผลกระทบจากการจัดระเบียบทัวร์ศูนย์เหรียญ
ที่คาดว่าผลกระทบจะมากกว่าที่คาดการไว้
และอาจส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย
ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ สามสิบสามล้านหกแสนคนนะคะ
แต่เชื่อว่าการส่งออกที่คาดว่าขยายตัวเป็นบวกในช่วงที่เหลือของปี
และการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐที่ยังคงทำได้ดี

ซึ่งจะเข้ามาทดแทนรายได้จากการท่องเที่ยวที่หายไปในระดับหนึ่งค่ะ